ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคุณผู้ชม
คือก่อนขับรถต้องเช็คสภาพร่างกายสภาพรถเลย

มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะลักษณะกระบะห้องเย็น
บรรทุกอาหารแช่แข็งปรากฏว่าหลับใน

ตอนที่ไปเจอศพสภาพศพเริ่มแข็งแล้วก็เลยคาดว่า
น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแล้ว
คุณดูสิคะหัวปักลงไปในคลองตรงนี้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองพัทธลุงนะคะพร้อมกับกู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตรงนี้ก็คือบริเวณริมคลองลำหลักหมู่ที่หนึ่งตำบลนาโนด
อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะรถกระบะคันนี้คุณผู้ชม
บรรทุกอาหารแช่แข็งนะคะยี่ห้ออิซูซุป้ายทะเบียน
กรุงเทพมหานครเสียหลักลงไปแบบนี้เห็นไหม
ต้องใช้รถเครนนะคะยกขึ้นมาทั้งคันแบบนั้น
แล้วตอนยกรถเครนขึ้นมาในนั้นคือมีศพอยู่ด้วย
คนขับเสียชีวิตนะคะชื่อว่านายสุวพัฒน์เทียนประดิษฐ์
อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ทีนี้ไปดูกล้องวงจรปิดของร้านซ่อมรถนะคะ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ เหตุการณ์มันเกิดสักประมาณสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีเห็นไหมคะ เนี่ย ครับ
เหมือนลักษณะขับไปชนป้ายของร้านซ่อมรถก่อน

คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขับมาเหมือนลักษณะสาย
ก็เลยคิดว่าคนขับน่าจะหลับในนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า
คือลุกขึ้นจะไปกรีดยางช่วงเช้าในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงไง
แล้วก็ก่อนไปกรีดยางเนี่ยเข้าห้องน้ำก่อนปรากฏว่าน้ำไม่ไหลค่ะ
พอน้ำไม่ไหลทำไงเอาไฟฉายออกมามาส่องดูตรงวาวหน้าบ้าน
แต่เห็นรถคันนี้ปักอยู่ในลำคลอง
ก็เลยด้วยความตกใจค่ะรีบวิ่งไปบอกลูกบ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
โอ้โหเนี่ยค่ะ นี่นี่
เห็นไหมนี่คือสภาพรถหลังจากที่ใช้ยกรถเครนเนี่ย
ยกขึ้นมาแล้ว ด้านหน้าพังยับแบบนี้เนี่ย
พังยับไปชนป้ายก่อนไงป้ายของร้านซ่อมรถอะนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเป็นอุบัติเหตุที่นำมาเตือนกันนะคะ ครับ